ตามเรื่องการเมืองต่อกันสักนิดนึงละกันค่ะ
เพราะถ้าเกิดว่ามีการโหวตนายกแล้วแคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทยคือคุณเศรษฐา
คนคนนี้คือหนึ่งคนที่จะบอกว่าเห็นชอบครับ

สวกิติศักดิ์รัตนวราหะเนี่ยแหละค่ะ
ให้สัมภาษณ์กับพี่อุ๋ยภาคภูมิ
เมื่อวานนี้ในรายการเปิดปากกับภาคภูมินะคะ
บอกว่าช่วงนึงนะได้พูดเอาไว้
พร้อมที่จะโหวตให้นายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกจากเพื่อไทย

ว่าจะตั้งรัฐบาลโดยไม่มีก้าวไกล

เพราะว่าสวกิติศักดิ์แล้วก็สวส่วนใหญ่
ก็เคยแสดงจุดยืนเอาไว้แล้วนะคะ
ส่วนจะเชื่อใจพักเพื่อไทยได้ไหม
ว่าจะไม่เกิดการพลิกคั่วจะไม่หักหลังกัน
การเมืองมันประกาศให้สังคมได้รู้ได้เห็น
ในการที่จะไปรวมตั้งรัฐบาลกับพรรคใหม่
มันต้องชัดเจนว่าจะมีพักอะไรบ้าง
แล้วก็ไม่อยากให้เกิดความขัดแย้งไปมากกว่านี้ด้วยนะคะ
ส่วนพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะสามารถรวมเสียงได้กี่เสียงอะ
เรื่องการเมืองมันไม่เกี่ยวข้องกันกับสว
แต่จะต้องรวมเสียงข้างมากในสภาให้ได้เกิน สองร้อยห้าสิบ เสียง

และถ้าเกิดยิ่งรวมได้สามเจ็ดห้าเสียงเนี่ย

แต่ว่าทุกสมการนะคะสวกิติศักดิ์ย้ำแล้วนะ
ว่าจะต้องไม่มีก้าวไกล

โดยที่ผ่านมาเนี่ยเรามองแล้วว่าทั้งคุณเศรษฐาแล้วก็พรรคเพื่อไทยเนี่ย
โดยรวมเนี่ยยังจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อยู่
ดังนั้นเราจึงให้โอกาสนะครับ คุณเศรษฐาแล้วก็พรรคเพื่อไทยเนี่ยมาชี้แจงซึ่ง
ซึ่งได้ทราบแล้วว่าโดยเฉพาะคุณเศรษฐาเนี่ยได้มาชี้แจงแล้วว่า
จะไม่แตะต้องมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับ
รวมทั้งพรรคเพื่อไทยก็ออกมาแถลงข่าวแล้วครับ
คือเขาต้องรวมให้เกินสองร้อยห้าสิบก่อนของของสภาผู้แทนด้วยไหม

ถ้าเสียงข้างมากของสภาผู้แทนเนี่ยอันนี้สวโหวตให้เลย
ถ้าไปรวมให้ได้สามเจ็ดห้าเลยยิ่งดีนะฮะ
โมทนาสาธุเลยเพราะว่าสวจะได้ไม่ต้องเอ่อเจอทัวร์
แต่สามเจ็ดห้าก็ต้องไม่มีก้าวไกล

สมการต้องไม่มี ไม่มีก้าวไกล อะ
สมการต้องไม่มี ไม่มีการมาเนี่ยเรามอง อะ ก็แม่ไม่รู้
คุณผู้ชมที่ดูไทยรัฐทีวีและติดตามข่าวการเมืองเนี่ย มาแสดงความเห็นหน่อยว่าคุณเชื่อว่ามีไหม ค่ะ
Big Brother หรือว่าพี่ใหญ่ พี่เบิ้ม ค่ะ

รือ ว่าที่ ประชุม ที่ประชุมนะครับ วุฒิมีคุณวุฒิ ไม่มี ท่านคิดเองได้เองและเป็น เอกเทศ

คนที่อยู่เบื้องหลังหรือเป็นกลุ่มทุนหรือเป็นใครที่มีโอ้โหอำนาจเหลือล้นเหลือเกิน
สามารถสั่งการได้เพราะนัก วิชาการเชื่อ ว่ามีท่านผู้ใดเห็นว่
นักวิชาการบอกนายกตัวจริงแคนดิเดตตัวจริงของเพื่อไทย
ไม่ใช่คุณเศรษฐาครับเป็นคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตร
แล้วคุณอุ้งอิ๊งนี่แหละจะอยู่ในฐานะอะไรรู้ไหม
ตัวประกัน อยู่ในฐานะตัวประกัน
เปรียบเสมือนหนังพระนเรศวรตอนตัวประกันหงสา
เพราะกลุ่มอำนาจเนี่ยต้องการให้คุณอุ๊งอิ๊งมาเป็นตัวประกัน
และต้องการให้คุณทักษิณอยู่ในโอวาทครับ
รองศาสตราจารย์ดรธนพรศรียากูล
ผู้อำนวยการสถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบาย

บอกว่าการที่พักเพื่อไทยบอกเลิกพักเก้าไกลเนี่ย
โอ๊ยเป็นไปตามที่คาดหมายแหละ
พวกเขาคงคิดว่าวันนี้เลิกดีได้โอกาสถีบอย่างเป็นทางการ

วันนี้โจทย์ของพรรคเพื่อไทยถ้าตัดพรรคสองลุงออก
ก็จะมี สองร้อยหกสิบห้า เสียง
ต้องการเสียงสวอีกหนึ่งร้อยสิบเสียง

ว่าถ้าเป็นคุณเศรษฐาก็ต้องตอบคำถามสามข้อ
คือเรื่องของการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบ
และข้อสามจะเอาพรรคไหนมาร่วมรัฐบาล
ซึ่งพรรคเพื่อไทยจะตอบข้อสามก่อน

ส่วนข้อหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของการแก้ไขมาตรา
กับข้อสองก็คือเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตจริยธรรม
เรื่องนี้คุณเศรษฐาจะไปตอบในสภา
อันนี้เป็นความเห็นของอาจารย์ธนพรศรียากูลครับ
ครับ เพื่อไทยคิดว่าได้ร้อยสิบเสียงสวร้อยสิบห้าเสียงสวแน่ๆเนี่ยนะครับ
วันนี้ประกาศตัวพรรคร่วมรัฐบาลเลยก็ได้

มันก็มีอยู่หลายคนเนี่ยนะครับก็ไม่ก็ไม่ค่อยสบายใจ
เพราะว่าการเข้าไปติดต่อประสานสวของพรรคเพื่อไทย
ก็พบว่าตัวผู้ประสานเนี่ยก็ทำงานไม่ค่อยเรียบร้อย
ผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับ
ทำงานไม่ค่อยเรียบร้อยแล้วก็ชี้แจงในบางประเด็นไม่ค่อยได้
แล้วสวหลายๆคนนะครับที่ได้รับการประสาน
ก็ค่อนข้างไม่สบายใจเรื่องมีข้อเสนอเรื่องอะไรบางอย่าง
ซึ่งสวเขาไม่แฮปปี้ในเรื่องแบบนี้
นี่จึงเป็นสาเหตุว่าทำไมพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ยังเปิดตัวพรรคร่วมรัฐบาลวันนี้ไม่ได้ ตัวพรรคร่วมรัฐบาลวันนี้

เมื่อพักเพื่อไทยยังไม่มั่นใจในเรื่องเสียงสว.
ก็เลยต้องคิดว่าจะประสานลุงคนไหนดี
และการแถลงพักไหนจะร่วมรัฐบาลบ้างในวันนี้ของพรรคเพื่อไทย

แต่หมายถึงการแบ่งเก้าอี้กันแล้วด้วยคุณผู้ชม
เพราะสอสอเขาไม่โหวตฟรีให้แน่นอน
ส่วนสวเขาคิดว่าถ้าไม่ชัดเจนเรื่องซื่อสัตย์สุจริต
ไม่ชัดเจนเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเขาก็ไม่โหวตให้
ดังนั้นคุณเศรษฐาจึงยังมีความเสี่ยงสูงที่

เพราะนายกตัวจริงที่ลุงโทนี่วางไว้คือคุณอุ๊งอิ๊ง

คุณแพทองธารเนี่ยเป็นสายเลือดโดยตรง
ถ้าพวกเราเคยดูหนังนะครับของท่านมุ้ยนะครับ

อันนี้คือภาคแรกเลยคือตัวประกันหงสา อื

จะทำหน้าที่ตัวประกันอย่างดี
แล้วก็บริวารว่านเครือและเครือข่ายของคุณทักษิณ

รอบต่อไปก็จะต้องจับตาดูว่า
ของสองลุงเนี่ยนะครับจะจะเขาเรียกว่าจะใช้เทคนิควิธีไหนนะครับมา ร่วมรัฐบาลอืม

กับผู้กับผู้มีอำนาจนะครับ

ถือว่าทุกอย่างมั่นใจว่าคุมได้
เราก็อาจจะได้เห็น นายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย
สั่งตำรวจควบคุมฝูงชนไปสลายการชุมนุม
ผู้ชุมนุมซึ่งเคยเลือกพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้ง

เราก็นำเสนอให้เห็นความเห็นจากนักวิชาการอย่างอาจารย์ธนพร
แต่เราก็ไม่ได้ชี้ชัดว่าเป็นไปดังที่อาจารย์บอกหรือเปล่า
คุณผู้ชมลองฟังแล้วก็ประกอบการพิจารณาเรื่องการเมืองดู ฮะอืม ค่ะ
ฉันเหมือนโดนเธอแทงข้างหลังแล้วมันทะลุถึง เดี๋ยวก็ ไม่มันต้อง ต้องอย่างนี้ ทำนองมันต้อง อย่างนี้มันใช่ไหม เนื้อเพลงนี้มันถูกไหมอ๋อต้องเพี้ยนเพี้ยน หน่อย อะ อะเหรอ อ๋อ คือคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมประกอบอาชีพอะไร

คนประกอบอาชีพไหนเวลาเครียดทางการเมืองก็จะโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย
ในแบบฉบับของตัวเอง

เวลาคุณหมอเวลานายแพทย์เขาเครียดเรื่องการเมืองเนี่ยเขาจะโพสต์ยังไง
ไม่ใช่เคสคนไข้ที่มาหาใช่ไหมอันนี้ หรือยัง ไง อ่า อ่า
นี่แหละครับฉันโดนเธอแทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจครับ คุณผู้ชม โอ้โ ห
คุณหมอสมรสพงละมัยท่านเป็นหมอผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟู
นี่คือถ้าเป็นรูปก็รูปภาพฟิล์มเอ็กซเรย์คนไข้ถูกมีดยาวแทงข้างหลังฮะ
บอกว่าคนไข้โดนแทงข้างหลังทะลุเข้าไปเก้าเซนติเมตร
ปกติคนไข้กลุ่มนี้นะครับจะได้รับบาดเจ็บสาหัสพิการเดินไม่ได้
แต่คนนี้ปฏิหารไม่ตายหมอบอก

สามารถฟื้นกลับมาเป็นปกติได้ภายในสิบเดือนเอ้ยหกเดือน
ข่าวการแพทย์ ข่าวการแพทย์ข่าววิทยาศาสตร์หรือข่าวการเมือง
ฟังต่อไม่รู้ว่าคนร้ายเป็นใครอาจจะเป็นคนที่เขาไว้ใจก็เป็นได้
สมัยนี้ไว้ใจคนยากรู้หน้าไม่รู้ใจ
คนปากหวานพูดแต่สิ่งดีๆหน้าเนื้อใจเสือต้องระวังกันไว้ดีๆนะครับ
สมัยนี้หดหูใจจังเลยเนอะครับแทงกันง่าย
นี่คุณหมอโพสต์นะยังไม่จบคุณหมอยังเครียดต่อ
ช่วงคืนที่ผ่านมาคุณหมอสมรสโพสต์รูปอีกนะครับเป็นผู้ป่วยผู้ชาย
นั่งเก้าอี้นะแล้วถูกมีดแทงหลังอีกแต่ครั้งนี้เนี่ยเป็นมีดหลายสิบเล่ม

ระบุว่าถ้าเราเห็นคนถูกแทงข้างหลังควรทำอย่างไร
นะครับหนึ่งอันนี้เคยแนะนำไปแล้ว จะถูกมีดถูกกรรไกรอะไรที่บ้านเนี่ยปักฟึกเข้าให้เนี่ย ครับ
อย่าไปดึงออกนะ ถ้าดึงออกเลือดไหลพักพักพักพักพัก พักพักนะ ไม่ได้นะครับ ใช่ ตายนะ
ห้ามขยับคนไข้อยู่นิ่งที่สุดข่าวอะไรวะเนี่ยนะ
หากขยับมีดเดี๋ยวจะยิ่งบาดเจ็บอวัยวะภายใน
ถ้าคนไข้ยังรู้ตัวอยู่ให้เขาหายใจเข้าออกช้าช้าอยู่นิ่ง
ใจเย็นรอความช่วยเหลือ
โทรหนึ่งหกหกเก้าครับโทรหนึ่งหกหกเก้าแต่ถ้าไม่มีโทรศัพท์หรือว่าสัญญาณนะครับ
จำเป็นต้องเคลื่อนย้ายนะครับให้ขยับร่างกายคนไข้ให้น้อยที่สุด
ทั้งสองโพสต์ของคุณหมอสมรส ติดแฮชแท็กย้ำว่าแทงข้างหลัง เออ
แล้วก็เน้นการแพทย์นะครับผมไม่เชื่อ
พี่ดูสิพี่ดูถ้าเกิดมีคนไข้โดนแบบนี้จริงๆทั้งกรรไกรทั้งมีดทั้งคัตเตอร์ทั้งเข็มทั้งโอ้โห
คืออันนี้มันใน ภาพเนี่ยมันมีมันมีมันมีหลายคำถาม เออ ค่ะ

ใครเป็นคนแทงคนคนนี้
คุณหมอโพสต์เรื่องวิทยาศาสตร์การแพทย์ หรือโพสต์เรื่องการเมืองครับเมื่อสงสัยจริงๆใช่

การแพทย์ หรือการแพทย์การเมืองเรื่องเดียวกัน

ดูอีกคนนึงดีกว่าค่ะอาจารย์
เรียกว่าเป็นนักวิชาการด้าน ประวัติศาสตร์นะคะครับ

ที่ตอนแรกบอกว่าจะมีการเลี้ยง
จะมีการเลี้ยงเป็นงานเลี้ยงน้ำเงี้ยวประชาธิปไตย
เลื่อน เลื่อนไปก่อนเลยตอนนี้
เพราะในเมื่อยังไม่ได้กลับคืนมา

อาจารย์สมฤทธิ์ลือชัยนักวิชาการ
อิสระผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์นะคะ
โพสต์เฟซบุ๊กหลังจากที่เพื่อไทย
แถลงไม่มีแล้วแปดพรรคร่วมรัฐบาล

ของอาจารย์เขียนไว้ว่าเรียนกัลยานมิตรทุกท่าน
งานเลี้ยงน้ำเงี้ยวประชาธิปไตย สองสี่เจ็ดห้า หม้อ

กับรำแก้บนหน้าอนุสวรีสามกษัตริย์

จนกว่าเราจะได้รัฐบาลประชาธิปไตย
แววว่าเราอาจไม่ต้องรอถึงสี่ปีพะนะ
นี่คือสิ่งที่อาจารย์สมฤทธิ์โพสต์ค่ะ

เพื่อแสดงท่าทีที่ไม่เห็นด้วย
กับเรื่องของมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ของเพื่อไทยนะคะ
ใจความข้อความที่อาจารย์โพสต์บอกว่า
การที่ณัฐวุฒิแนะก้าวไกลถอย หนึ่งหนึ่งสอง
และเพื่อไทยเปลี่ยนคั่วตั้งรัฐบาล
เพราะก้าวไกลไม่ถอยหนึ่งหนึ่งสองมันคือการปฏิเสธ
การนำปัญหาหนึ่งหนึ่งสองไปพูดในสภา
ไม่มีอะไรน่าอนาจใจไปมากกว่านี้แล้ว
สำหรับคนที่เป็นนักสู้เพื่อเสรีภาพ
และพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยนะคะ
อันนี้คือโพสต์ของอาจารย์สมฤทธิ์ลือชัยค่ะ